คุณผู้ชมคะอีกหนึ่งเรื่องถ้าจำได้เรามีการโพสต์ไป
เพราะว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งมาโพสต์บอกให้ช่วยตามหาแม่ของเด็กสามคนให้หน่อย
เด็กสามคนเนี่ยอายุเก้าขวบสี่ขวบแล้วก็หนึ่งขวบนะคะ
อาศัยอยู่ที่บ้านร้างหลังนึงไปแจ้งตำรวจก็แล้วตำรวจบอกว่าเอาทำไมคุณไม่เลี้ยงเองล่ะเป็นญาติ
สุดท้ายค่ะเป็นเรื่องน่ายินดีนะคะเพราะว่าพ่อเด็กปรากฏตัวแล้วค่ะ
เป็นภาพพ่อลูกทั้งหมดสี่คนนะลูกสามพ่อหนึ่งดีใจกอดกัน
หลังจากที่ลูกถูกแม่ทิ้งไปตั้งแต่วันที่สิบแปดพฤษภาคมที่ผ่านมา
ถามว่าพ่อหายไปไหนพ่อติดคุกค่ะ
พ่อติดคุกในคดีลักทรัพย์มานานกว่าหนึ่งปีแล้วแล้วก็เพิ่งจะได้รับอภัยโทษออกมา
ที่เป็นญาติห่างออกมาโพสต์ข้อความตามหาแม่เด็กก็คงเป็นคนต้นเรื่องนั่นแหละ
วันที่แม่เด็กจะหนีไปเนี่ยบอกจะไปซักผ้า
ก็ไม่รู้ว่าไปซักถึงจังหวัดไหนเพราะไปแล้วไม่กลับมาอีกเลย
ติดต่อก็ยังไม่ได้จนบัตรนี้
จนกระทั่งเมื่อวานช่วงเที่ยงได้รับข่าวดีมาว่า
พ่อเด็กที่ติดคุกในข้อหารักทรัพย์แล้วก็ฝ่าฝืนคำสั่งสาร
ต้องโทษอยู่ที่ทันทะสถานวัยหนุ่มนครศรีธรรมราช
จะได้รับการปล่อยตัวเพราะได้รับพระราชทานอภัยโทษ
ผู้สื่อข่าวและนางสาวเยาวลักษณ์เลยรีบเดินทางไปรับตัวมาจากเรือนจำ

พ่อเด็กยังไม่รู้เรื่องนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในครอบครัวของตัวเอง
พอมาถึงที่บ้านก็เจอคนเดินทางมาเยี่ยมเด็กจำนวนมาก
งงค่ะว่าเอ้าทำไมอยู่บ้านมีคนมาเยอะจัง
แล้วทุกคนมาเยี่ยมลูกเขาทำไมมันเกิดอะไรขึ้น
แล้วลูกชายคนโตพอรู้ว่าพ่อกลับมาวิ่งออกมาหาพ่อเลยนะคะ
วิ่งมากอดพ่อแล้วก็ร้องไห้พูดกับพ่อประโยคนึง
แต่ฟังแล้วโอ้โหสะเทือนใจมาก
น้องบอกว่าพ่อครับแม่ทิ้งผมกับน้องไปแล้ว

พ่อนี่ยืนตัวแข็งทื้ออึ้งไปเลยค่ะ
แม่ของนางสาวเยาวลักษณ์ก็รับเลี้ยงเด็กเอาไว้ใช่ไหม
เขาก็เลยเล่าเรื่องราวให้ฟังแล้วก็เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้พ่อฟัง
พ่อบอกว่าช็อกยังอึ้งอยู่กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่ไม่ได้โกรธภรรยาที่หนีจากไปนะยินดีให้อภัยเสมอ
แต่ถ้าไม่กลับมาก็ไม่เป็นไร
ทำใจเอาไว้แล้วแหละตั้งแต่ตอนที่เข้าคุกว่าภรรยาอาจจะมีผู้ชายอื่น
แต่ถ้ารู้สึกว่ายังรักลูกยังคิดถึงลูก
ยังอยากจะกลับมาใช้ชีวิตเป็นครอบครัวพ่อแม่ลูกเหมือนเดิม
ก็กลับมานะพร้อมจะต้อนรับแล้วก็ให้อภัยทุกอย่าง
สัญญาว่าจะทำงานเลี้ยงดูลูกให้ดีที่สุด
จะเลิกประพฤติไม่ดีทั้งหมดที่เคยทำ
จะเริ่มชีวิตใหม่จะทุ่มเททำงานเพื่ออนาคตของลูก
เป็นกำลังใจให้นะคะก็ขอให้ขอให้ทำได้อย่างที่ตั้งใจ

ครับแล้วก็จากที่เห็นคือลูกเนี่ยรักคุณพ่อมากนะ